หมอปลามาแล้วกับคุณยายมะลิ

คุณยายมะลิแก ร่างกายผ่ายผอม ใช่

แล้วก็มีประวัติว่าไปรับขันมา

ที่ให้เป็นร่างทรงสืบต่อมา

ขอร้องให้หมอปลามาซะหน่อย

ไปทาง อ๋อ เข้าไปเข้าไปเข้าไป ห้องที่มันเดี๋ยวพี่ยกซูม
หมอปลาเดินเข้าห้องที่คุณยายมะลินอนอยู่

เอาทิชชงทิชชู่เช็ดหน้าเช็ดตาแล้วก็ ได้คุยกันแล้วคุณผู้ชมฮะ ครับ
หมอปลา บอกกับลูกสาวของยายมะลิครับว่า ร่าง ที่เห็นอยู่นี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยามะลิแล้วเป็นแค่กายหยาบนะ
วิญญาณของยายมะลิจริงไม่ได้อยู่ในร่างนี้แล้วครับ
วิญญาณที่แฝงอยู่ในร่างของยายมะลิ ไม่ใช่แม่ของคุณซายลูกสาวของยายมะลินะ
หมอปลาก็อธิบายให้คุณซายฟังว่าผิวหนังของยายมะลิที่เห็นเป็นเนื้อตายแล้ว
มีน้ำเหลืองไหลออกมาเป็นผลมาจาก กรรมของยายมะลิเองครับ จากอะไร
เหรอแล้วทำไมยายเขาถึงทรมานอยู่ขนาดนี้คะเพราะอะไร
หมอปลาเขาอธิบายว่าที่ยายมะลิต้องนอนทรมานแบบนี้
ไม่สามารถละสังขารตัวเองได้เป็นเพราะยายมะลิไปรับวิชาหมอผีร่างทรง
มาจากคุณตานั่นแหละคุณตาของพี่ซาย
ก็เลยทุกข์ทรมานมาเหมือนแบบนี้ที่จะกว่าจะละสังขารได้
ต้องมีคนมารับขันต่อนะหรือว่าสืบทายาทต่อไปเรื่อย

ต้องพี่ซายหรือเปล่า ต้องตัวลูกสาวหรือเปล่า เออเออเออ
พี่ซายปฏิเสธไม่ไม่ค่ะไม่ขอรับขันต่อจากคุณแม่แน่นอน

หมอปลาก็เลยตัดสินใจจะขอรับขันเอาไว้เอง
แล้วเดี๋ยวจะเอาวิชานี้ไปทำลายครับ
คุณผู้ชมฟังข่าวนี้ไปก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะ

แต่หลังจากที่มีคนมารับขันต่อแล้ว
หมอปลาบอกว่ายายมะลิเนี่ยจะอายุไม่ยืนแล้วนะ
พี่ซายฟังดังนั้นก็ทำใจยอมรับได้

ขอให้ยายยังมีลมหายใจอยู่จนถึงยี่สิบเอ็ดมกราคมนี้ได้ไหม

คือหลานชายสามคนเนี่ยจะบวชให้ยายมะลิครับ
ให้ยายได้เกาะชายพระเหลืองขึ้นสวรรค์นั่น
เองเป็นความเชื่อของเขา หมอปลาจังหวะที่คุยกับยายมะลิ
คุณยายเป็นยังไงไปดูฮะ
เอาแบบนั้นไหม เอาแบบนั้นไหม อยากเห็นชายพระเหลืองก่อนไหม ฮะ
อยากเห็นชายผ้าเหลืองก่อนไหม
ถ้าอยากเห็นชายผ้าเหลืองขยักตา ยักคิ้วอะยักคิ้วอะ เอาไหม

ถึงแม้เราจะเบลอไว้นะคุณผู้ชมตอนหมอปลาบอกว่า
ถ้าอยากเห็นชายพระเหลืองให้ยักษ์คิ้วยักษ์คิ้ว

ยายมะลิยักคิ้วด้วยครับ แล้วคนในห้องฮือกันเลย ครับ
หมอปลาก็เลยจะเลื่อนการทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณในร่างยายมะลิออกไปก่อนนะครับ
เพื่อให้หลานมาขอเข้ามาแล้วก็บวชให้กับคุณยายมะลิ
แต่หากหลังจากที่ผ่านงานบวชไปแล้วถ้าวิญญาณที่สิงร่างยายมะลิยังไม่ยอมออกไปเนี่ย

หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวนี้ด้วยฮะ